แสกหน้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ
เรื่องคดีหมอยอนชนรปภยังคงเป็นที่พูดถึงกันอย่างมาก
หลังจากที่ทราบข้อกล่าวหาทั้งห้าคดี

วันนี้มีความคืบหน้าที่เรียกว่าถึงพื้นที่ยิ่งกว่าเดิม
คุณผู้ชม คุณนิวคุณรู้ไหมว่าผมไปไหนมาวันนี้

ผมไปที่ร้านอาหารที่หมอยอนไปดื่มกินก่อนที่จะเกิดเหตุ

นี่คุณชีวิตคนเราเปลี่ยนนะ
โซดาสี่ขวด นะน้ำแข็งสองถังน้ำเปล่า
ในเวลาเย็นกินโซดาเปล่าหรือเปล่า

โซดาหนึ่งขวด เทผสมได้สามแก้ว
ขวด สิบสอง แก้ว
ถ้าวิเคราะห์ว่าซื้อโซดามาผสมกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์สิบสองแก้ว
คุณรู้ไหมว่าคุณรู้ไหมว่ากี่แก้วเนี่ย

ไปดูกันหน่อยดีไหม ว่าตรงไหนที่แกนั่งวิวเป็นยังไงอาหารอร่อยไหมเครื่องดื่มเป็นยังไงดีค่ะ

คุณชุวิตไปถึงร้านอาหารเลยค่ะ
ใช่ร้านนี้ไหม ที่หมอยอนมา วันที่สิบพฤศจิกา ครัวริมน้ำปู่ย่าตายาย
เดี๋ยวไปดูซิว่าณวันนั้นหมอยอนนั่งอยู่ตรงไหนสั่งอะไรมีเครื่องดื่มอะไรบ้าง

ต้องไปคุยกับเจ้าของร้านเขาหน่อยเขาชื่อเจ๊ทราย
ไปลองไปดูซิริมน้ำบรรยากาศดีหรือเปล่า
เจ๊ทรายเหมือนเดิมนะ
โอ้โหร้านหลบมุมดีเหลือเกิน

โอ้โหร้านอาหารนี้บรรยากาศช่างดีเหลือเกิน
ดูสิติดแม่น้ำเจ้าพญา

นี้ดีกว่าเห็นวิว
เห็นอะไร

ได้บรรยากาศดีดีนะ บริเวณนี้คือบริเวณที่หมอยอน
นั่งนั่งตรงที่จุดที่ผมนั่งอยู่นี่แหละครับ ชื่นชม
บรรยากาศนะของแม่น้ำเจ้าพญา ในขณะที่ มีเครื่อง
ดื่มนะฮะผมจะถามคุณซายเจ๊ทรายเจ้าของร้านเนี่ยนะ
จะทำเครื่องอาหารด้วยตัวเองนี่ที่นี่เป็นของค่ะ
คุณซายใช่ไหม อ่าแล้วก็หมอยอนก็เป็นลูกค้าประจำ นะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขอื่นอื่นก็มานะ
บรรยากาศอย่างเงี้ยส่วนมาก สั่งโซดามาเนี่ย มันต้องดื่ม
กับสุราใช่ไหม คงไม่มีใครสั่งโซดาเปล่ามาหรอกนะ นะ
อาหารนี่อร่อยนะใช่ไหม ทำเองเหรอ ค่ะ อ๋อทำกันเอง
ทำกันเองแพงไหม ไหนดูราคาสิ ราคาก็ไม่แพง ไม่ค่ะ
นะ นะ อืม แล้วเวลาที่ดูข่าวนี่ตกใจ ค่ะ ไม่แพง
ไหมนี่หมอยอนเพิ่งมากินที่นี่นี่ใช่ไหม เหรอ แล้วแล้ว ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วกินแล้วยังไง กินกันสองคนมีโซดา แล้วก็อาหาร
ประมาณนั้นนะเออแล้วก็ออกจากนี่ไปแต่ก็ไม่รู้ว่าขับรถอะไร
ไม่รู้ เราไม่รู้หรอกนะเราไม่สนใจหรอก
ทำอาหารอย่างเดียวเออเราทำอาหารมาอ่า
ในขณะนั้นจำได้ไหมว่ามีคนนั่งกินอยู่เยอะไหม อืมเห็นแค่สองอะค่ะ
มีโต๊ะเดียว ในเวลานั้น หมายถึงว่าที่ร้าน อ๋อมีค่ะมีลูกค้าเข้า
มีลูกค้ามีลูกค้าอยู่หลายคนแต่นี่คือจุดที่แกนั่งอยู่ค่ะ
นะฮะแกนั่งโต๊ะนี้ประจำไหม ไม่นะนั่งโต๊ะนั้นโต๊ะนี้ นะ ไม่ค่ะ ค่ะ
พอดีวันนั้นโต๊ะนี้ว่าง โอ้นั่งโต๊ะนี้ว่าง สั่งโซดา ค่ะ ค่ะ
กี่ขวดวันนั้นอะอ๋อก็เนี่ยค่ะ
ที่บอกเลยสามไม่เกิน ใช่ค่ะไม่ สี่ขวด สั่งโซดาสี่ขวดนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น
นะว่าโซดา
สี่ขวด สี่ขวดนะฮะนี่คือหนึ่งขวด นะฮะเทลงไป
หมดแล้ว ก็แสดงว่าโซดาหนึ่งขวดเนี่ย เทได้ประมาณ สามแก้ว นะ
ถ้าแกพกพา แอลกอฮอล์มาเองก็ได้สามแก้วนะฮะ
ถ้ามีโซดาสี่ขวด ก็ได้เหล้าประมาณ สิบสอง แก้ว
นี่เป็นเมนูอาหารที่หมอยอนสั่งนะฮะ

ทอดเกลือ ร้านนี้ดังเหรอ ดังนะอ่าแล้วก็นี่เป็นซุป ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นอะไรก็เป็นกับแก้มล่ะครับนะสิบสองแก้ว
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่นี่ทานเสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ก็เดินทางออก โดยปกติจากที่นี่เดินทางไปที่กระทรวงสาธารณสุข
แยกแครายก็ใช้เวลาประมาณในวันศุกร์นะครับ
วันศุกร์ตอนเย็นก็คงใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง
ก็พอเหมาะกับเวลาประมาณสองทุ่มที่เกิดเหตุที่ประตูสอง
ที่กระทรวงสาธารณสุข ซึ่งหมอยอนเดินทางไปขับรถไป
ทับร่างรอปภซึ่งขณะนี้ก็ได้ข่าวว่าอาการยังไม่ค่อยดี
นะครับสมองบวมต้องเปิดกระโหลก และยังหายใจโดยตัวเองไม่ได้
ท่านผู้ชมครับ เหล้าสิบสองแก้วทำให้ชีวิตคนเราเปลี่ยนไป
ชั่วพริบตาเดียว หลังอาหารมื้อนี้หมอยอนชีวิตเปลี่ยนไปครับ
เพราะท่านต้องไปต่อสู้บนศาล ด้วยตัวเองว่าการที่ไม่ให้
ตำรวจตรวจวัดแอลกอฮอล์
ในขณะหลังเกิดเหตุเพราะอะไร หมอยอนต้องใช้เวลาต่อสู้ในทางคดีความอีกนาน
นะ คงไม่มีใครอยากจะ เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้น
บรรยากาศดีๆอย่างนี้อาหารดีๆอย่างนี้นะ ทาน
และก็ให้คนที่ไม่ได้ดื่มขับรถกลับดีกว่า
วันนี้ผมจึงมาที่ร้านอาหารปู่ย่าตายายเพื่อพิสูจน์คำพูดของหมอยอนว่า
ไม่ตรวจแอลกอฮอล์เพราะอะไร เราได้คำตอบแล้วครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการไม่หวน

เจ้าของร้านแห่งนี้นะครับเจ้าของร้านบอกว่ามีการ
มีการทดลองเอาโซดามาใส่ น้ำแข็งแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ปรากฏว่าโซดาหนึ่งขวดนั้นสามารถเติมได้ ในวิสกี้เนี่ยได้ไม่น้อยกว่าสามแก้ว
นะครับ เพราะฉะนั้นโซดาสี่ขวดก็ไม่น้อยกว่าสิบสองแก้วที่วันนั้นที่คุณหมอได้สั่งทานที่นี่ครับ
อันนี้เป็นการให้ข้อมูลจากเจ้าของร้านครับ
ครับตามหลักทั่วไปแล้วเนี่ยนะคนทั่วไปเนี่ยสองแก้วก็ถือว่าปริมาณแอลกอฮอล์เกิน
ฝ่าที่กฎหมายกำหนดที่จะขับขี่รถได้ถือว่าผิดกฎหมายแล้วครับ

บางคนอาจจะแก้วเดียวก็เกินก็ได้นะครับ
แต่ว่าถ้าร่างกายบางคนตับทำลายดีหน่อยเร็วหน่อยเนี่ยก็อาจจะได้สองแก้วครับ
แต่ว่าถ้าถึงขนาด สิบสอง แก้ว หรือ หก แก้วขึ้นไปเนี่ยยังไงก็เมาครับ
เวลาสี่โมงเย็นนั้นก็ยังเป็นเวลาราชการอยู่นะครับ
สิ้นสุดเวลาราชการนั้น สิบหกจุดสามศูนย์ น นะฮะ
ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าหมอยอนจะต้องไปพิสูจน์ตัวเองในศาลว่า
ไม่ได้มาที่นี่ไม่ได้กินนะฮะ
เมื่อพยานยืนยันแล้วท่านวีรชัย
คงจะมีคำตอบว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย
หมอยอนคงจะวันนั้นไม่ให้เป่าแอลกอฮอล์ก็เพราะเล่นไปหลายแก้วอยู่

วันนี้ในในในส่วนตรงนั้นเนี่ย

แต่ว่าตรงนี้เนี่ยในเรื่องของมีประจักษ์พยานเห็นว่า
ดื่ม ไปเท่าไหร่ครับ

หลังจากที่ดื่มจากตรงนี้แล้วออกจากนี่เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาเศษ
ใช้เวลาเดินทางจากตรงนี้ถึงจุดที่เกิดเหตุก็ประมาณ
สิบ นาที เพราะฉะนั้นเวลาก็จะใกล้เคียงกับ ยี่สิบนาฬิกาสองนาทีที่เกิดเหตุก็ใกล้เคียงกันครับ
แนะนำให้กับประชาชนที่ขับขี่และเจอด่านก็ดี
หรือเจอการเรียกของเจ้าที่ตำรวจก็ดี

ถ้าไม่หยุดให้ตรวจ ก็จะโดนในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่ง
ฝ่าฝืนเครื่องหมายสัญญาณจราจรคือป้ายที่ให้หยุดตรวจนั้น
อันที่สองผ่าฝืนไปเกิดไปชนเจ้าหน้าที่ที่อยู่หลังด่าน
หรือหลังป้ายหยุดนั้นเป็นอันตรายหรือว่าถึงแก่ความตาย
ก็จะโดนข้อหาฆ่าหรือพยายามฆ่าเข้าไปอีกครับ
เพราะว่าการกระทำชนตำรวจก็เล็งเห็นผลประสงค์ต่อผลอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าบางทีเรายอมรับสภาพว่าเราดื่มแล้วเราขับโทษ
ก็ศาลมักจะปรับดีกว่าที่จะไปเป็นข้อหาอื่นตามมา
ซึ่งสารปรับไม่ได้ต้องลงโทษจำคุกและจำคุกมากหลายปีด้วย

และที่สำคัญนะครับการที่พูดไม่ตรงกับความเป็นจริงและพยานหลักฐานมาพิสูจน์ตอนหลังว่าความจริงเป็นอะไรนั้น
อันนี้ก็ถือว่าความรู้สึกของความเป็นลูกผู้ชายมันจะหายไปหรือเปล่า
อันนี้อาจจะต้องต้องถือว่าถ้าเราทำผิดเรายอมรับผิดแล้วเราต่อไปนี้เราจะไม่ทำอีก
จะน่าให้อภัยฝ่าว่าทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับตัวหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าคนเรารู้ตัวว่าผิดยอมรับผิดแล้วกลับมีโอกาสกลับตัวได้สูง
แต่ถ้าคนทำผิดแล้วยังไม่รู้ตัวว่าผิดโอกาสกลับตัวจะมีน้อยกว่าครับ

เนื่องจากว่ากระทรวงสาธารณสุขมีข้อขัดแย้ง บริเวณที่ท่านไปตรวจมาตรงประตูสอง
ทางกระทรวงบอกว่า มืด มองไม่ค่อยเห็นนะแต่ผมอ่านรายงานข่าวจากตำรวจ
ตำรวจบอกไม่มืดแสงสว่างดีชัดเจนมองเห็นท่านมีความเห็นยังไงครับเรื่องนี้ครับ
อันนี้ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงครับแล้วก็อันนี้รายละเอียดอยู่ในสำนวนการสอบสวนแล้วก็เราก็ไปตรวจที่เกิดเหตุในช่วงเวลาที่เกิดเหตุจริง
ดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยมีพยานหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วครับ
พลตำรวจเอกวีระชัยทรงเมตตา ท่านเดินทางมาที่ร้านอาหารนี้และก็ได้หลักฐานพยานเด็ด
ความจริงคือความจริงครับท่านแนะนำว่าถ้าเกิดทำความผิดแล้วยอมรับนะฮะ และไม่กระทำอีก
เรียกว่าอาจารย์ เรียกว่านายแพทย์ บริเวณนี้คือบริเวณที่หมอยอนได้นั่งทานนะกับ
สุภาพสตรีหนึ่งท่านนะฮะ โดยนำเหล้า มาเองทางร้านไม่ได้เอาให้
ไม่ได้ขาย ใช้โซดาสี่ขวดน้ำแข็งสองถัง
โซดาหนึ่งขวด ได้ประมาณ สามถึงสี่ แก้วก็ ทานไปประมาณ สิบสอง แก้ว
ซึ่งปริมาณที่ท่านยืนยันว่า แค่สองแก้วนี่ก็
ได้ระดับที่กฎหมายห้ามแล้วนะฮะ อันนี้สิบสองแก้ว
และในเวลาก็ใกล้เคียงกันกับที่ออกจากที่นี่เดินทางไป
ถึงที่บริเวณประตูสอง สังคม คงจะ
ไม่อยากให้นายแพทย์หรือหมอโกหกเพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่
สำคัญต้องรักษา ดูแลคนไข้คงต้องการใช้ความตรงไปตรงมา
ถ้าเป็นชูวิทย์ ผมก็จะบอกว่า พูดความจริงเถอะครับ
เพราะถ้าไม่พูด วันหนึ่งความจริงในอกมันจะระเบิดนะครับ
ร้านนี้เนี่ยคุณนิวเขาบอกว่า
ข้าราชการเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขไปกินกันบ่อยนะ
โดยเฉพาะหมอยอนก็ไปทานประจำจนแม่ค้าจำได้
ก็เขาชื่ออะไรรู้ไหมเจ้าของร้านชื่อเจ๊ทราย
ร้านอาหารนี้ปู่ย่าตายายชื่อร้าน

ริมบรรยากาศท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้ว
บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพญา
ทานอาหารตอนเย็นนะโอ้โห

แต่ก็โอเคแหละเป็นยังไงก็ว่ากันที่
ทีนี้ผมอยากจะพูดอยู่นิดหนึ่งคุณนิวครับ

เป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับนายแพทย์
การรักษาพยาบาลจริยธรรมนี่ผมว่าสุด

ต้องอันดับหนึ่งแต่ว่ามีทั้งข่าว

ลวนลามคำว่าลวนลามนี่ก็คือหมายถึง
โอ้โหเป็นหัวหน้าแล้วยังจะไปโกงกอดไปจับผู้หญิง
ซึ่งเป็นลูกน้องก็ปรากฏว่า
เมื่อวานก็ลงมติไล่ออกนะฮะ
อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าจริยธรรมเนี่ยมันอยู่ในใจ
ร้านอาหารร้านนี้ก็ทางกระทรวงสาธารณสุขอีก

มันก็รู้สึกว่าสังคมก็คลางแคลงใจ

ก็ผมก็พูดให้ฟังแล้วว่า
เจตนาถ้ามีเจตนาคือตำรวจนี่ก็เหมา
ต้องไปตั้งค่าข้อหานะเยอะนะ

ค่ะ โอ้โห ฆ่าก็มี
แล้วก็มีทั้งขับรถโดยประมาทนะ

ถ้าเจตนาก็ต้องไม่เมา

เพราะว่าคนเมาเนี่ยขาดสติ
ในกฎหมายไทยเราก็บอกว่าเป็นการประมาท

มันก็มีประเด็นที่ว่าถุงลมระเบิด
คือเราต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะ ค่ะ

ถ้าสมมุติว่าสมมุติแล้วกันว่าปึ้งอย่างนี้
ระเบิดแล้วเหยียบคันเร่งไปเลย
ก็คงต้องมาดูเพราะขนาดว่าถุงลมมันไม่ปกติแบบนั้นแล้ว
เว้นว่าตอนนั้นสติยังไม่ค่อย มาเท่าไหร่
นะครับเพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่านะถุงลมเนี่ยระเบิดนะฮะ

ว่าถุงลมนิรภัยจะทำงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือแรงกระแทก
มีเซ็นเซอร์ตรวจจับปะทะสปริงของถุงลมนิรภัยดันตัวขึ้นมา
ถุงลมนิรภัยจะพองตัวอย่างรวดเร็วก๊าซก็จะอัดเข้ามา
นะฮะโดยอัตโนมัติก็ในระหว่างนั้นแหละครับ
ยี่สิบห้าวินาทีที่ ตำรวจเขาไปตั้งอีก ข้อหาหนึ่งก็คือ
ในยี่สิบห้าวินั่นทำไมมันเกิดความเป็นอีกวาระหนึ่งอีกกรรมหนึ่ง
พอหยุดปุ๊บยี่สิบห้าวิแล้วขับต่อไปก็กลายเป็นพยายาม
พยายามฆ่า ฆ่านะฮะส่วนก่อนหน้านั้น ก็ต้องไปดูว่า
ที่ผมพาไปที่ร้านอาหารก่อนจะเกิดเหตุการณ์พุ่งชนเนี่ย
ไปไหนมาอย่างที่ผมบอกเห็นไหมฮะคือเวลาที่ท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้สำคัญนะครับคือวินาทีเดียวหรือนาทีเดียวเนี่ย
ชีวิตเปลี่ยนไปทั้งชีวิต มีผลต่อคดีทั้งนั้น มีผลฮะ
เพราะว่าณเวลานั้นเมื่อไม่ยอมตรวจแอลกอฮอล์
กฎหมายสันนิษฐานใช่ไหม ว่าเมา เบื้องต้นเลยว่าต้องเมา
สันนิษฐานเลยว่าเมาเพราะคุณไม่ตรวจ ทีนี้ ภาระในการพิสูจน์เนี่ย ค่ะ
ก็ต้องตกอยู่กับตัวผู้ที่ไม่ยอมตรวจ เวลาขึ้นศาลก็ต้องไปพิสูจน์ อืม
อย่างที่ผมบอกชัดเจนครับว่าไปงานเลี้ยงมาหรือว่าอุ้ย
ไปบ้านผู้ใหญ่มาไปหาแม่มาผมจะไปดื่มได้ยังไง
ทีนี้ตำรวจก็คงจะแหมฟังรายการเรานะ
ก็คือท่านพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตานะฮะ
ท่านมีความรู้ความสามารถมากนะฮะท่านก็ไปดูแล้วครับ
ว่าก่อนหน้านั้น หมอย ไปที่ไหน อนไปที่ไหน
ก็ปรากฏว่าไปที่ไอ้ร้านอาหารนี่แหละครับนะและสั่งอะไรนะฮะ
มีใครยืนยันพยานแวดล้อมยืนยันว่าสั่งเครื่องดื่ม
เรามันจะกินโซดาเปล่าได้ไหมมันก็ไม่ได้นะ
น้อยคนนะจะกินโซดา นั่นน่ะสิครับโซดาเปล่า
สี่ขวด ได้สิบสองแก้ววัดเลยนะเทลงมาผสมกับแอลกอฮอล์แล้ว ค่ะ
สมได้ประมาณสิบสองแก้วค่ะนะมีคนที่อยู่ในวงรับประทานอาหารกับ
ยอนหรือเจ้าของร้านเขาว่ายังไงอะไรไหมคะก็บอกแหละก็บอกว่าเห็นมาประจำ
คือพยานแวดล้อมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ศาลเชื่อ
ฉันใดฉันนั้นครับท่านผู้ชมครับ
ในกรณีที่มี ที่อายุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่ผมคุยกับนางฟ้าคือผมเนี่ยองค์คุรีมาร
คุยกับนางฟ้าก็คือคุณปวีนาผมเรียกผมเรียกท่านว่านางฟ้า
แม้ว่าในอดีตจะมีเรื่องมีราว
แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยยกให้เป็นคุณเป็นนางฟ้าไปนะ
ผิดกลับเนื้อกลับตัวค่ะคุณปวีนาวันนั้น
ก็บอกว่าอย่างนี้กรณีของเด็กที่ถูกอาเลี้ยง
บีบบังคับไปขายตัวเจ็ดเดือนเจ็ดเดือน
แม่มาร้องเรียนกับคุณปวีนาก็บอกว่ายังไง
บุกเข้าไปก็เจออดีตข้าราชการครูอายุหกสิบเอ็ดกับเด็กสาวอายุสิบห้าอยู่ในห้องสองต่อสอง
เสร็จเขาก็ต่อสู้ว่ายังไงสารให้ประกันตัวไปแล้วนะอดีตครูเนี่ยนะ
ค่ะ อ่าว่า บอกว่า เออมาคุยกันเฉยๆคุณนิว ท่านผู้ชมฮะ บอกว่า มาคุยกันเฉย
คือไอ้เวลาพูดเนี่ยมันพูดได้นะ แต่สารจะเชื่อหรือเปล่าเนี่ยผมว่าลำบากนะ
คือมันต้องดูพยานหลักฐานอะไรแวดล้อมต่างต่าง นี่คุณคุณนิวถ้าไปพูดบอกว่าคุยกันเฉยที่ร้านไอติม
พอเข้าใจได้นะ เออนะแม่จริงไหมคุยกันที่ร้านไอติมคุยกันที่ศูนย์การค้า มากมาย
แต่นี่ไปนั่งกันอยู่ในห้องสองต่อสองปิดมิดชิดพร้อมที่จะทำอะไร
แบบนี้บอกว่าคุยกันเฉยสู้ไปก็ผมว่าฟังไม่ได้นะนี่ก็เหมือนกันครับ
ถ้ายอมรับซะตรงอย่างที่ผมบอกเลยครับถ้าเถียงกันสู้กันแบบนี้นะลำบาก
ยอมรับเลย ยอมรับเลยครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคดีทางเพศเนี่ย
กับคดีที่ผมบอกว่า เกี่ยว กับเมาแล้วขับเนี่ยโทษมันสูงเกี่ยวกับเมาแล้วขับเนี่ยนะคะ
โทษใหม่เมาแล้วขับนี่จากปีหนึ่งเนี่ยเพิ่มแล้วนะคะใช่ไหมคะ
ปีถ้าทำให้คนบาดเจ็บสาหัสในกรณีอย่างผู้ที่ไปใช้บริการแล้วกันนะ
เขาเรียกกระทำชำเลาเด็กเด็กอายุยิ่งน้อยโทษยิ่งเยอะ นะฮะ ใช่
อันนี้ระหว่างอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ผมก็บอก แล้วจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ก็ต้องสู้กันแล้วครับ ค่ะ
บอกว่าไม่ได้ไม่ได้นั่งทำอะไรคุยกันเฉยๆแต่พอถามไปถามมาก็มีอีก สามสี่ ครั้งที่เคยเรียกมาก่อนแล้ว
แถมตำรวจไปดูในไลน์ของอาเลี้ยงซึ่งเป็นเอเย่นคล้ายแม่เล้าแหละ
ค่ะอายุก็ไม่ไม่เยอะเลยนะ ปรากฏว่าก่อนหน้านั้น
ก็มีคนมาเรียกยี่สิบเอ็ดกว่ายี่สิบถึงสามสิบลายหนาวหนาวร้อนแล้วครับตำรวจไปเช็คไลน์
เช็คว่าใช้บริการใครเรียกมาบ้าง

งานนี้เรียบร้อยเพราะว่าไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง
เหตุการณ์อย่างนี้เป็นสิ่งที่เตือนและเป็นโมเดล

น้ำเพียงดินที่แม่ห้องศรแม่เขาก็มาร้องนะ
กรณีนี้ก็มาร้องที่สุพรรณที่ยุธยามีกันหมดครับ
ผมก็ไม่ทราบนะว่าไอ้เราเนี่ย
พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีก
กลายเป็นโมเดลคนก็ไม่จำ
ค่ะแม่เป็นเรื่องที่จะต้องเอาไว้เป็นบทเรียน
ทั้งกรณีคดีทางเพศคดีอุบัติเหตุ
หรือว่าอะไรที่เรากระทำแล้วเนี่ย
รู้ซึ่งแก่ใจผลเป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว
ถ้ารับไปเลยเนี่ยโทษอาจจะเบากว่าก็ได้
ครึ่งหนึ่งครับลดลดลดครึ่งลดครึ่ง
เอาสิคะคุณผู้ชมนี่เป็นความรู้ที่เราได้รับจากคุณชูวิทย์นะ
พักกันสักครู่ยังมีอีกหนึ่งคดีให้ตีแสกหน้ากันสักครู่ค่ะ
ช่วงที่สามตีแสกหน้ากับคุณชูวิทย์กันต่อนะคะ
คุณผู้ชมบางท่านอาจจะได้รับจดหมายมาถึงที่บ้าน
แล้วก็เปิดดูปรากฏว่าเป็นหมายเรียก
อย่าเพิ่งตกออกตกใจไปเพราะว่าอาจจะไม่ใช่หมายจริงก็ได้
มันส่งหมายปลอมมาให้ท่านผู้ชม

ตกใจครับเพราะหมายปลอมระบุไว้เรียบร้อยมีชื่อในตำรวจ

มีข่าวแล้วครับว่านางสาวน้อยก็คนนามสมมุติแล้วครับ
ได้แจ้งความกับตำรวจภูทรลำลูกกา
เนื้อหาในจดหมายที่ตัวเองได้รับว่าเป็นคดีช่อโกง
ให้ไปติดต่อเจ้าที่ตำรวจโดยเร็ว

เจ้าหน้าที่ตำรวจจะช่วยเคลียร์คดีให้
เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการช่อโกง
ส่งมาในลักษณะแบบนี้ซึ่งไม่ใช่หมายจริงครับ

ส่วนที่หมายเรียกจริงเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้

ก็ไม่เป็นไรครับตัวเองทำอะไรต้องรู้ครับ

โรงพักที่ไหนที่ใกล้บ้านตัวเองบอกเนี่ย

ฉันไม่เคยมีคดีอะไรมาก่อนเลยจู่มีหมายเรียกอะไรอย่างนี้
ตำรวจดูแป๊บเดียวก็รู้ครับว่าหมายเก๊

ทีนี้พอมีหมายมาเนี่ยท่านผู้ชมคงสงสัย

หมดเลยเวลาพูดอย่างนี้เขาตอบโต้อย่างนี้มันจะข่มขู่

ไม่มีเวลาไปปรึกษาญาติพี่น้องนะครับ

เขาหากินกันแปลกท่านผู้ชมก็ต้องระวังนะครับ
ไม่ระวังส่งไป
เอาเป็นว่าคนที่มีความรู้ก็เคยโดนมาแล้วนะ
ญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอาเราบางทีไม่รู้เรื่องใด
รับมาตกอกตกใจรีบโทรศัพท์ไป

ตามนี่แหละครับ
คือหลงเป็นเหยื่อของพวกที่ถือว่าเป็นมิจฉาชีพเหล่านี้
คือเราเห็นครุฑนะคะเห็นชื่อต่าง
เราก็ตกออกตกใจใช่ไหมประชาชนคนทั่วไป
แต่ว่าอย่าลืมตั้งสติถ้าเราไม่ได้ทำผิดเนี่ย

เอาล่ะครับทีนี้มาถึงเรื่องของครูจอมทรัพย

เป็นข่าวใหญ่โตเพราะครูจอมทรัพย์นั้นขับรถชนคนตาย

ได้ออกมาสู้คดีนะคะออกมานะฮะ

ตามพรบการลื้อฟื้นคดีปี สองห้าสอง
ขั้นตอนต่างก็มีการยื่นหลกถงหลักฐาน
วันนี้ที่ศาลจังหวัดนครพนม

แรกแรกก็บอกแล้วครับว่าโอ้ได้แน่สารรับอย่างนั้น
ยกคำร้องหรือคดี
สารดีกามีคำสั่งยกคำร้องของนางจอมทรัพย
เนื่องจากสารวิเคราะห์แล้วเห็นว่า
พยานหลักฐานของนางจอมทรัพย์ที่นำสืบไม่น่าเชื่อถือ
ไม่ใช่พยานหลักฐานใหม่รวมทั้งยังมีพิรุษ
จึงมีความเห็นให้ยกคำร้อง
ยกคำร้องก็มีความหมายว่าคำพิพากษาเดิมล่ะครับ
ทีนี้ท่านผู้ชมก็คงจะสงสัยว่าการลื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่

คุณนิวครับเวลาคำตัดสินมามันก็ต้องมีคนที่พอใจ

เพราะหลัก สารท่านพิจารณาตามพยานหลักฐาน
ในคดีอาญาจำเลยถูกรับโทษ
ก็ย่อมรู้สึกว่าเอ๊ะนะพอท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะฮะ
ออกมาก็บอกว่าจะลื้อฟื้นคดีตัวเองไม่ได้ทำผิดนะฮะ
ว่าการลื้อฟื้นคดีเนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าสองหก ตามข่าวเนี่ยจนถึงปีนี้ สองห้าหกศูนย์ นะคุณนิวครับ

พูดง่ายว่าสามสิบสอง สามสิบสามปีเนี่ยมีอยู่คดีเดียว
เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการลื้อฟื้นคดีเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้
ถามว่าจะทำยังไงจะลื้อฟื้นคดี
ผมจะพูดให้ฟังคือจะต้องมีพยานหลักฐานใหม่
ก็ต้องเป็นพยานหลักฐานใหม่เลยนะ

ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิด
ไม่ใช่ง่ายนะฮะแม้แต่ครูจอมทรัพย์เนี่ย

ขอลื้อฟื้นคดีพิจารณาภายในหนึ่งปี
ในกรอบระยะเวลา
นับแต่วันที่รู้ว่ามีเหตุให้รื้อฟื้นคดีได้
หรือภายในสิบปีนับตั้งแต่มีคำพิพากษาถึงที่สุด
ยังไม่จบฮะวิธีการขอรื้อฟื้น
คือเราก็ต้องลื้อฟื้นคดี
ก็ต้องให้สารชั้นต้นไต่สวนข้อเท็จจริงนะฮะ
แล้วก็สารอุทธรณ์จะเป็นผู้พิจารณาออกคำสั่ง
จะให้ลื้อฟื้นคดีพิจารณาใหม่หรือไม่

ให้ฝ่ายจำเลยนำพยานเข้าสืบอะไรต่าง

ท้ายสุดถ้าศาลไม่อนุญาตให้รื้อฟื้นคดี
หรือสารพิพากษายืนยันให้จำเลย

แม้ว่าภายหลังมีเหตุให้ลื้อฟื้นคดีใหม่ขึ้นอีก
ก็ไม่สามารถลื้อฟื้นคดีได้อีกแล้ว

จบแล้วเห็นคดีครูจอมทรัพย์ก็พูดง่ายจบ

ก็จบแล้วก็หมายความว่าคำพิพากษานั้นถูกต้องแล้วครับ
คำพิพากษาดีกาที่ตัดสินให้ครูจอมทรัพย์ติดปีหกเดือนเนี่ยถูกต้องแล้ว
ในทางปฏิบัติก็อย่างที่ผมบอกฮะ

คือคดีของนาย พัศกรสิง สิงขิหนุ่มพิการหูหนวกเป็นใบ้
ซึ่งพิจารณาใหม่หลังเคยถูกพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีฐานฆ่าคนตาย
นอกสั่งให้ลื้อฟื้นคดีสารอุทธรสั่งอนุญาตให้จำเลยต่อสู้คดี
อันนี้เพิ่งมีอยู่สารตัดสินนายพัศกรห้าปีหนึ่งเดือน
ก่อนที่คดีจะมีการพิจารณาใหม่
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับการลื้อฟื้นคดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
พยานหลักฐานที่มีเอามาเสนอใหม่
ต้องฟังได้เด็ดขาดเลยว่าอันนี้เป็นพยานหลักฐานใหม่จริง
ซึ่งมีผลให้คำพิพากษาเปลี่ยนแปลง
ซึ่งกระบวนการที่ต่อสู้กันมาตลอดแต่ละชั้นศาล
เชื่อว่าทั้งโจทย์จำเลยก็คงมีหลักฐานมาสู้กันเยอะ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะรื้อคดีจริงต้องเป็นหลักฐานใหม่
ที่เรียกว่าต้องทำการบ้านหนักมากเหมือนกันนะคะ ใช่ครับ

คดีที่สารพิพากษายกฟ้อง
จะขอลื้อฟื้นพิจารณาใหม่ไม่ได้

คดีที่ตัดสินจำเลย
ที่ไม่รู้สิทธิ์ของตัวเองในการต่อสู้คดี
จะขอลื้อฟื้นคดีใหม่ก็ไม่ได้

ถ้าไม่รู้กฎหมายเราก็มีทนายใช่ไหม

บอกว่าไม่รู้ว่ามีกฎหมายแบบนี้นะ
พอตัดสินไปแล้วก็ขอรื้อฟื้นคดี ไม่ได้นะ หรือว่ามีคดีที่มีหลักฐานใหม่ นะทำให้ ไม่ได้ ค่ะ
จำเลยได้รับโทษน้อยลงจะขอลื้อฟื้นคดีใหม่
ก็ไม่ได้ พูด ง่ายๆว่าเคยตัดสินคดีอย่างนี้ ก็ไม่ได้เพราะ ถือว่า อา
แล้วก็มาอ๋อพอมีหลักฐานใหม่

จริงถ้าตัดสินจริงเนี่ย

คดีครูจอมทรัพย์ก็เป็นอีกคดีหนึ่ง
เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการลื้อ

จะต้องหาพยานหลักฐานออกมาชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมอยอนที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะคดีอะไรต่างนานา

ค่ะดิฉันก็จะขออนุญาตลาคุณชูวิทย์ลาคุณผู้ชมนั่นแหละ

ลาได้เก้าสิบวันนะตามกฎหมายเขาให้ลาสามเดือน
แต่ดิฉันคงคิดถึงทั้งคุณชุวิตคุณผู้ชมล่ะค่ะ

แต่ว่าวันจันทร์หน้านะคะยังเจอคุณชูวิทย์กับคุณมิ้นเหมือนเดิม

คุณนิวก็ขอให้คุณเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง

เดี๋ยวเรามาเจอกับคุณชุวิตกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ